สำหรับครูอ้วนมณีนุษย์ผ่านไปกี่ยุคกี่สมัย
บอกเลยว่านักร้องดังเนี่ยผ่านฝีมือครูอ้วนมาทั้งนั้นแล้วนะจ

แล้วคือไม่ว่าจะเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่
ครูอุ้ยก็สตาร์ฟความน่ารักสดใสตลอดเลย
แล้วก็เปิดหน้าจอช่องไหนก็เจอครูอ้วนถีบ

สุดมีโอกาสเจอครูอ้วนนะคะในรายการตัวแม่มาแล้วค่ะ
ก็ได้เผยเคล็ดลับดีในการทำงานแล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ

มุมมองความรักของสาวโสดในวัยหลักห้าของเธอนะจ๊ะ
บอกเลยว่าชัดเจนมากโสดแบบนี้ดีที่สุด
จริงหรือเปล่าไปฟังครูอ้วนดีกว่าจ้า
อันนี้พูดจริงเลยนะคะว่าตอบจากใจจริงเลยว่าไม่คิด
เพราะว่าคิดว่าจะเป็นทุกข์กับคนที่เดินเข้ามาในชีวิตของเวิ้นมากกว่า
เพราะว่าเขาคงอยากจะให้อ้วนปรับตัวเข้าหาเขา
ซึ่งอ้วนไม่ปรับแล้วเพราะอ้วนอยู่ใน เส้นของของความสุข
ที่มันเป็นความเป็นเส้นที่บางมากอ้นไม่อยากทำลายมัน
กับข้อที่สองก็คืออ้วนไม่อยากไปสร้างทุกข์ในการที่เขาจะต้องปรับตัวเข้ามาหาอ้วน
เพราะคนที่จะมาแต่งงานหรือมาเป็นคู่กับอ้วนต้องอายุมากกว่าอ้วน

เพราะฉะนั้นถ้าเขามีชีวิตอยู่มาได้ไกลขนาดนี้แล้วเนี่ย
แล้วเขาจะต้องมาปรับตัวเข้าหาอ้วน อ้วนคิดว่าไม่ได้ น่ารักสดใส ของวงการไปเรื่อยๆดีกว่านะคะครูอ้วนแบบนี้สดใสดี เออ